ถึงเรื่องของแม่มณีบ้างค่ะ
คดีที่เราตามกันมาอย่างต่อเนื่อง
คือก็ต้องไปหาเครือข่ายต่อแหละ
ขยายผลไปต่อแหละว่ามีใครที่เกี่ยวข้องบ้าง
แล้วจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมอีกหรือไม่
วันนี้เราต้องรอดูความคืบหน้า
เพราะว่าตำรวจมีการนำกำลังไปลุยค้นทั้งหมดห้าจุดค่ะคุณผู้ชม

ก็มีการนำหมายสารเข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่ง
อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรบ้านจันทร์ที่อำเภอเมืองอุดรธานี
ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในห้าจุด
ที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นเมื่อเช้าค่ะ
บ้านพักหลังนี้เป็นบ้านของแม่ของแม่มณี
ก็คือคุณแม่ธวรรณรัฐทิพย์ประเวศ
เป็นหนึ่งในบุคคลที่ตำรวจออกหมายจับร่วมกับแม่มณีในคดีแชร์ออมเงินนะคะ
การตรวจค้นในวันนี้จากการที่ไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนพักอาศัยอยู่ในบ้าน
ตำรวจก็เลยให้ผู้นำชุมชนเป็นพยานเข้าไปตรวจค้น
แล้วก็เอาช่างกุญแจมาเปิด
ใช้เวลาไม่นานค่ะสามนาทีเปิดบ้านเข้าไปได้
แล้วในบ้านเนี่ยไปเจอข้าวของเครื่องใช้อะไรบ้าง
พวกข้าวของเครื่องใช้ต่างก็ยังอยู่ข้างในเนี่ยนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่ตำรวจเขาต้องการจากบ้านหลังนี้คือสลิปการโอนเงิน
อยากได้หลักฐานทางการเงินต่างที่มันจะเชื่อมโยงเข้าสู่ตัวของแม่มณีได้
แล้ว ห้า จุดที่มีการตรวจค้นวันนี้เนี่ยนะคะ
นอกจากบ้านพักของแม่ของแม่มณีแล้ว
ก็ยังมีบ้านพักในซอยประชารักษ์

ซึ่งเป็นของนางสาวพรสวรรค์ภูอินอ้อยที่เป็นหุ้นส่วนปลาร้าค่ะ
แล้วก็มีบ้านพักในซอยประชาสันติของนายปียะที่เป็นหุ้นส่วนปลาร้า
อีกหนึ่งจุดค่ะคุณผู้ชมจุดสุดท้ายก็คือที่อำเภอวังสามหมอ
เขามีบ้านเยอะแล้วเขาก็มีอสังหาเยอะอย่างบ้านในกรุงเทพหลังที่เขาไม่มีบ้านเลขที่

พลตำรวจตรีนันทชาติสุภาพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
ก็บอกว่าจากการตรวจค้นในวันนี้
พบหลักฐานบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับคดี

ตำรวจเองก็นำไปประกอบสำนวนคดี
พร้อมกับหาความเชื่อมโยงสู่ขบวนการนี้
พร้อมทั้งคาดการณ์ว่าบ่ายวันนี้จะสามารถออกหมายจับเพิ่มเติมได้อีกสองคน

ค่ะ ทีนี้เขามีรายงานมาแล้วคุณทัศนัย
ว่าตำรวจมีการขอสารออกหมายจับกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
เพิ่มเติมเนี่ยนะคะนี่ค่ะห้าคนที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
ก็มีนางธวรรณรัฐทิพประเวทนี่คือคุณแม่
แล้วก็นายปิยะคีรีสุวรรณกุลอันนี้เป็นหุ้นส่วนปลาร้า
มีนางสาวสุพรรณีนิกรกุลนางสาวพรสวรรค์ภูอินอ้อย
นางสาววิไลวันหงประชาทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวข้องกับแม่มณียังไง
คือเขาคอยทำธุรกรรมทางการเงินต่างแล้วก็ร่วมกันเปิดบริษัท
กับแม่มณีทั้งร้านทองบริษัทขายปลาร้าเครื่องสำอาง
รวมถึงทำธุรกรรมทางการเงินต่างให้กับแม่มณีแล้วก็สามีค่ะ
ทีนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบความเชื่อมโยงแล้วก็เส้นทางการเงินต่าง
รวมถึงรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออำนาจศาลออกหมายจับเพิ่ม
ส่วนคนที่บอกว่าเป็นอักษรย่อว่าเป็นนายทุนให้ที่บอกว่าเป็นเฮียกอเฮียกอ
แม่มณีเขาบอกว่าคนนี้ไม่ได้มีตัวตนจริงคือแม่มณีทำเอง
แต่คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตำรวจมีการส่งตัวแม่มณีไปควบคุม
ยังเรือนจำกลางอุดรธานีเมื่อวานช่วงเย็นเนี่ยนะคะ
ก็ได้ไปสอบถามผู้บัญชาการเรือนจำกลางอุดรธานี
ก็บอกว่าตอนที่นำตัวแม่มณีมาเนี่ย
มีการคุมตัวไว้ที่แดนหญิง
ในส่วนของแดนแรกรับตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวาน
แล้วก็ดำเนินการตามระเบียบของผู้ต้องขังใหม่
มีการตรวจร่างกายตามปกติ

ก็ไม่พบว่าแม่มณีจะมีโรคประจำตัวอะไร
ไม่ได้มีท่าทีกังวลหรือว่าเครียด

แต่อาจจะมีการเข้าไปพูดคุยบ้างในช่วงแรก
เพราะว่าเข้าใจว่าบางทีผู้ต้องขังใหม่

ทีนี้มันมีกระแสข่าวออกมา
ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยตอนที่เอาตัวแม่มณีไปฝากขัง
แม่มณีขอให้คนใกล้ชิดไปซื้อชุดตรวจคันฉุกเฉินนะคะ
แล้วหลังจากนั้นมีรายงานข่าวมา
บอกว่าคนใกล้ชิดของแม่มณีเขาเปิดเผยนะ
ผลจากการตรวจเบื้องต้นปรากฏว่าแม่มณีตั้งคัน
ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าอุปกรณ์ตรวจมันเป็นสองขีด
ใช่เป็นสองขีดออกมาตั้งคันแล้วสองเดือน
เรื่องนี้นักข่าวก็ไปถามถึงผู้บัญชาการ

ว่าการตรวจสุขภาพตอนก่อนที่จะเข้าเรือนจำ
ไม่รู้เลยเหรอว่าแม่มณีตั้งคัน

เบื้องต้นเนี่ยตอนที่ตรวจสุขภาพร่างกายเบื้องต้นเนี่ยนะ

แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ยังไม่ได้มีรายงานเรื่องการตั้งคัน
แต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวทางเรือนจำเองจะคุยกับคุณหมอ
แล้วเดี๋ยวจะมีการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าตรวจอย่างละเอียดปรากฏว่าแม่มณีท้องจริง

การดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ
เรื่องนี้ก็มีเซอร์ไพรส์ออกมาเรื่อยนะฮะ

จะมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาอีกหรือไม่อย่างไร